มาดูกรณีศึกชิงลูกกันต่อค่ะ ก็ยังคงเกาะติดกันต่อเนื่องนะคะ
ฝ่ายผู้หญิงคุณปแก้วฝ่ายผู้ชายก็คือไฮโซหนุ่มนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของความพยายามหาทางออกกันหน่อยดีกว่า
เรื่องของข้อกฎหมายคือทางคุณปแก้วเนี่ยก็ไปแจ้งความ
ฐานพรากผู้เยาว์แจ้งความให้เอาผิดกับฝ่ายพ่อ
ที่นำลูกสาวคนโตไปไม่ยอมส่งคืนให้แม่
ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องดูเจตนาให้ดีว่ามันเป็นการพรากผู้เยาว์
เข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนี้จริงหรือเปล่า
แต่ว่ามีคำแนะนำบอกว่าทางที่ดีจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็คือ
ควรที่จะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็พูดคุยกันดีกว่าไหม
อย่าใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินนี่เป็นคำแนะนำจากท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเลยนะคะ
นายธวัชชัยไทยเขียวค่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีการแย่งลูก
ระหว่างนางสาวมัลลิกาเรียนรู้หรือปอแก้วกับอดีตสามีที่ชิงตัวลูกไป
จากหน้าโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายควรคำนึงถึงความรู้สึกของเด็กเป็นหลัก
อย่าใช้อารมณ์ตัดสินเรื่องการมีอำนาจหรือสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร
ที่ผ่านมาถือว่าฝ่ายสามียังไม่เคยเซ็นรับรองบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ดังนั้นการนำบุตรไปอยู่ในความดูแลฝ่ายเดียว
โดยไม่รับการยินยอมจากอดีตภรรยาถือว่ามีความผิด
กรณีเช่นนี้แนะนำว่าควรไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายค่ะ
พร้อมให้สามีไปร้องต่อสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพื่อขอรับรองบุตรตามกฎหมาย
จากนั้นศาลก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของศาลต่อไปนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธรรมนูลบุญเรืองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง
ก็เปิดเผยถึงการดำเนินคดีว่าหากนางสาวมะลิกาจะเข้าแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาพรากผู้เยาว์กับอดีตสามีก็ทำได้
แต่พนักงานสอบสวนต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและถี่ถ้วนว่าจะรับเป็นคดีหรือไม่
เนื่องจากว่าข้อหานี้เป็นข้อหานักและคนที่นำตัวไปก็เป็นพ่อแท้
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่มีสัญญาในการเลี้ยงดูที่ทั้งสองฝ่ายเซ็นร่วมกัน
พนักงานสอบสวนต้องดูที่เจตนาในการนำตัวไปค่ะว่านำไปเพื่ออะไร
แต่เท่าที่รู้ก็คือพ่อของเด็กนำไปฝากเลี้ยงดูโดยไม่พบเจตนาอื่นแอบแฝงคือพ่ออยากจะเลี้ยงดูลูกเอง
ส่วนข้อหาลักพาตัวเด็กนั้นพฤติการไม่เข้าข่ายค่ะ
เนื่องจากว่าทางฝ่ายชายมีการส่งเสียเลี้ยงดูมีการแบ่งกันดูแลอย่างชัดเจน
ทางตำรวจบอกว่าส่วนตัวมองแบบนี้นะคะว่าคดีนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของครอบครัวนะที่ต้องคุยกัน
เพราะคนนอกไม่สามารถรับรู้ปัญหาต่างๆแต่ตัวนางสาวมลิกายืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดี
ตำรวจก็ต้องรับแจ้งตามกระบวนการทางกฎหมายล่ะค่ะแล้วก็จะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนที่สุดค่ะ